ก็ต้องยอมรับนะคะว่าข่าวการฆ่าตัวตายมีบ่อยจริงๆนะคะคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์ร่วมแสดงความคิดเห็นก็ทักเข้ามาว่าโอ้โหทำไมข่าวการฆ่าตัวตายมันมีเยอะจัง แล้วถ้ายิ่งเป็นเด็กเป็นคนอายุน้อยๆแล้วมาก่อเหตุฆ่าตัวตายเนี่ยมันยิ่งน่าสลดค่ะเหตุการณ์นี้เป็นน้องนักเรียนชายครับ ชั้นม หก

ข้อความเป็นแบบนี้ค่ะ เขียนถึงพ่อแม่และพี่นะคะ ระบุว่าผมเขียนข้อความนี้ให้แม่ พ่อ พี่ของผม ผมขอโทษที่ผมอ่อนแอ ผมเก็บความรู้สึกนี้มาสี่ปีแล้ว ผมเป็นภาระให้แม่มานานพอแล้ว และพ่อผมขอโทษที่ทำให้พ่อต้องซื้อคอมพิวเตอร์มาให้ผม และพี่ก็คือพี่สาวนะคะ เป็นคนแข็งแรง ผมขอโทษที่คอยให้
ลำบากอยู่เสมอ แต่ลักกี้คือแมวค่ะ ตั้งแต่ลักกี้หายไป
ผมรู้สึกหมดหวังกับอนาคตของผม ผมไม่อยากทำอะไรเลย
ผมไม่อยากเล่นเกมผมไม่อยากไปเรียนอยากจะนอน
ทำให้ตัวเองผ่านวันเวลาไปแต่ละวันจนกว่าผมจะทนไม่ไหว
ผมรักทุกคนในครอบครัวผมเนี่ยฉบับแรกเขียนถึงครอบครัว
โอ้โห นี่บอกเก็บความรู้สึกมาสี่ปีเหรอ นี่สิบเจ็ดใช่ไหม สี่ปีค่ะ
แสดงว่า น้องรู้สึกแบบนี้ตั้งแต่สิบสามอะ ใช่
เก็บความรู้สึกไว้แบบนี้ตั้งแต่สิบสามเลยเหรอ แล้วก็เก็บทุกเรื่องอะค่ะ
อันนี้พี่สาวบอกเองนะคุณพ่อซื้อคอมพิวเตอร์ให้ก็เก็บมาคิด
ส่วนอีกหนึ่งฉบับนะคะเขียนถึงเพื่อนและอาจารย์นะคะ
ขอโทษทุกๆคนที่ช่วยเหลือและให้ประสบการณ์ขอโทษอาจารย์ที่ขาดลาบ่อยๆ
เพราะตามหาสิ่งที่จะทำให้เขาไม่ฆ่าตัวตายเนี่ย
บอกว่าตามหาแต่ตามหาไม่เจอ อืม
ก็เลยฆ่าตัวตายเนี่ยค่ะครับเจ้าหน้าที่ก็เก็บจดหมายทั้งสองฉบับนี้เอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบนะคะ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าตัวพี่สาวกับแม่เนี่ยไปทำงาน
ช่วงเย็นพอกลับมาก็อ้าวน้องชายไม่ได้ไปโรงเรียนที่รู้เพราะชุดนักเรียนที่รีดเอาไว้ให้อะค่ะ
แวนอยู่ที่เดิมเรียบร้อย ก็เลยเรียกหาน้องไม่มีเสียงตอบรับ
เห็นว่าห้องน้ำชั้นสองถูกล็อกจากด้านในแม่ก็เลยเอากุญแจมาไข
ก็พบว่าน้องชายนอนจมกองเลือดอยู่แล้วก็มีปืนตกอยู่ข้างตัว
ตกใจกันสิคะไปเรียกญาติไปเรียกเพื่อนบ้านขอความช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายก็เนี่ยเสียชีวิตแล้วก็เลยต้องแจ้งตำรวจนะคะ
พี่สาวบอกว่าคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากน้องแมวด้วยค่ะ
แล้วน้องชายรักมากนะ หายออกไปจากบ้านปีกว่าแล้วอะค่ะ
ทุกคนในบ้านโดยเฉพาะตัวน้องชายเนี่ยก็รีบช่วยกันตามหา

แล้วก็เป็นคนคิดเยอะคิดมากอยู่แล้ว
ก็เลยเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
หายไปนานยังครับ อืม ปีนึงแล้วมั้งคะ

เขาก็เครียดมาตั้งแต่แมวหาย
นั้นป่ะ น่าจะใช่ค่ะคือเขาเป็นคนที่เก็บทุกอย่างค่ะนิดๆหน่อยๆเขาเอามาคิดหมดแล้วเขาเหมือนหนูว่าหนูว่าเขาน่าจะเครียดมากๆคิดแบบนี้ ไม่ทราบจ ที่โรงเรียนเขามีปัญหาไหมครับ
ทางตำรวจสพธัญบุรีก็ได้มีการพูดคุย

เป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด

แล้วก็ล่าสุดคุณพ่อเพิ่งซื้อคอมพิวเตอร์ให้

กลับคิดว่าเป็นการสร้างภาระให้ครอบครัว

ที่เกิดเหตุนะคะก็เก็บขม่าวดินปืน

ส่วนผู้เสียชีวิตก็ส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ก็มีจดหมายสองฉบับ
ฉบับหนึ่งถึงครอบครัวอีก

ค่ะนะฮะเขาก็เปิดเผยกันมานะครับ

น้องที่ฆ่าตัวตายด้วยนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ให้รับศพออกมาเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับ
ทาง ญาติญาติบอกว่า

แล้วก็ไม่สะดวกจะให้ข้อมูลอะไรมากนักนะครับ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวของเราได้เดินทางไปที่

อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
ก็ไปพบกับคุณครูที่ชื่อครูก้อย
ที่น้องได้เขียนจดหมายถึงก่อนที่จะฆ่าตัวตายนะครับ
คือในจดหมายเนี่ยได้เขียนเอาไว้

เพราะครูจะอยู่ห้องพยาบาลนะฮะ

ที่ทำให้หมอก้อยภูมิใจไม่ได้
แต่ผมรักหมอก้อยจริงครับ

ทุกวันที่ผมขาดหรือลาไม่ไปโรงเรียนนั้น
ก็เพราะผมพยายามหาสิ่งที่จะทำให้ผมไม่ฆ่าตัวตาย
แต่สุดท้ายผมก็หามันไม่เจอ

ถ้อยคำนี้นะผมไม่รู้ว่าครอบครัวหรือว่า

พยายามหาสิ่งที่จะทำให้เขาไม่ฆ่าตัวตาย

เราจะช่วยเขาได้ ใช่ไหม อืมนะ คะ
พาไปหาคุณหมอให้คุณหมอช่วย
เนี่ยมาเจอกันในวันที่มันมันสายเกินไปแล้ว
อย่างที่บอกก็คล้ายกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ
คือสำคัญมากคือคนใกล้ชิด

คือคนที่อยู่ใกล้ตัวต้องสังเกตนะ

ครูก้อยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

ลูกศิษย์ใช้ปืนยิงตัวเองเสียชีวิต

เพราะว่าไปรับปริญญาพี่สาวที่จีนมา๑สัปดาห์นะฮะ

หลังเลิกเรียนเพื่อนสองคนก็เลยไปดูที่บ้าน
พบว่าบ้านปิดเงียบตะโกนเรียก

จนมาทราบว่าลูกศิษย์เนี่ย

ครูจะว่างวันจันทร์ให้ขนหนังสือมาหาครู
และรับปากกันว่าจะมาเจอกันวันจันทร์ที่โรงเรียน
แต่พอวันจันทร์ผ่านไปก็ไม่ได้มา
พอไม่ได้มาปั๊บครูก็เรื่องยุ่งอยู่
แต่พอทราบข่าวอีกทีนึงว่า

แล้วก็ช่างที่ทำหลังคาอยู่ก็ไม่เจออุ้มเลย

ก็เลยเห็นบ้านเงียบไม่เปิดไฟก็เลยดู

แล้วเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนมากเลย

ให้มาหาครูให้ได้นะวันจันทร์แล้วช่วงชีวิตกับมันยุ่ง

ระยะที่ทิ้งห่างกันไประหว่างครูกับลูกศิษย์อะค่ะ

ถ้าครูคือได้เจอเขา

เวลานี้เขาก็ต้องมาเจอกับครู

ปรึกษาให้กับน้องที่เสียชีวิตเมื่อสาม

แล้วครูก้อยก็อยู่ประจำห้องพยาบาลด้วย
ก็มีความรักความผูกพันกันมาก
คอยช่วยเหลือคอยปรึกษากันอยู่ตลอด

แล้วก็มักจะพูดให้ครูก้อยฟังเสมอว่า

ซึ่งเขาก็อยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่สาว

น้องเนี่ยมีความคิดแบบไหน

คือก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
ต้องอยู่กันแบบจับมือนะคะคนเราต้องอยู่กันแบบรักกันในมือข้างหนึ่งอาจจะเป็นมือเด็กใน
มือข้างหนึ่งอาจจะมือมือเรา มือข้างหนึ่งอาจจะเป็นมือพ่อแม่ เพราะนั้นสามมือต้องร่วมใจกันเพื่อเด็กรอดพ้นจากจุดนี้นะครูสะเทือนใจมากเลยที่เด็กคุยกันอยู่กับครู แล้วในเวลา
จุดจุดที่เด็กต้องการความดีความรู้สึกดี
ครูจุดนั้นครูครูเข้าไม่ถึงจุดนั้นของเด็กน่ะ

แต่วันจันทร์นั้น ครูควรจะ

คือไปเอาเด็กออกมาจากจุดนั้นให้ได้

ไม่ว่าเวลากี่โมงกี่ยามนะ

อย่าปล่อยจุดนี้อย่าทิ้งอย่าข้าม

ถ้าเด็กโทรหาเราถามเด็กสักคำนึงว่า

ควรจะไปตรงนั้นเลยที่เด็กอยู่
ควรจะไปตรงนั้นเลยที่เด็กต้องการเรา

ช่วงเวลานิดเดียวจุดสปอร์ตเล็กจุดนี้
เป็นจุดที่เปลี่ยนชีวิตเด็ก

ถ้าเด็กข้ามผ่านมาไม่ได้
เด็กก็จะตัดสินใจด้วยวิธีนี้
ผู้สื่อข่าวก็ได้ไปคุยกับเพื่อนของน้องที่เสียชีวิต

หมู่บ้านเจริญลาภาซอยยี่สิบห้าอำเภอธัญบุรี

รู้ว่าน้องเขาไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่ารถจอดอยู่
สักสี่ห้าโมงเย็นมีเพื่อนนักเรียนมาหาสองคน
บอกว่าเป็นห่วงเพราะว่าน้องไม่ได้ไปโรงเรียน

ขอประตูเรียกด้วยไม่มีใครออกมา
โทรศัพท์ไปก็ติดต่อไม่ได้
คนงานที่ต่อเติมบ้านก็เก็บของนะคะ
ประมาณสักห้าหกโมงเย็นช่วงนั้นเนี่ยฝนตกหนัก เนี่ยค่ะ ครับ
ก็เลยบอกว่าช่วงนั้นแหละที่น้องก็ใช้ปืนยิงตัวตาย
ทำให้ไม่มีใครได้ยินเสียงปืน

คุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณครูนะ